ดูเรื่องนี้กันประเพณีลงแขกเกี่ยวข้าวยุคนี้สมัยนี้มันหาดูได้ยากจริง
เพราะฉะนั้นจะพาไปที่จังหวัดร้อยเอ็ดที่นั่นเขายังสืบสารประเพณีวัฒนธรรมโบราณเอาไว้ครับ
โอ้โห เพลงมาอย่างเงี้ยสรุปแล้วเขามาลงแขกเพื่อเกี่ยวข้าวหรือมาลงแขกเต้นรำกันแน่
โอ้โหเรียกได้ว่าข้าวเข้าไม่เน้น เน้นรำอย่างเดียวเลย
รวงข้าวหนึ่งเดียวในจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ

และเนื่องด้วยจากที่วัดราชวารีบ้านโคกล่ามเนี่ย
เขานะฮะจัดงานประเพณีเทศกาลนี้เป็นประจำทุกปี
ก็จะมีการนามัศกาลพระธาตุหลวงเมืองพรม
เที่ยวชมปราสาทรวงข้าว
อันนั้นแน่ชื่อเขาดีไหมล่ะ
และมีการนามัศกาลหลวงปู่เหมือนในระหว่างวันที่เก้าถึงสิบสองมีนาคมของทุกปี
ซึ่งในขณะนี้ข้าวที่ปักดำเอาไว้ถึงช่วงฤดูเก็บเกี่ยว
สำหรับที่จะนำมาสร้างประสาทรวงข้าวแล้วนะครับ
จึงมีการจัดงานสืบสารวัฒนธรรมลงแขกเกี่ยวข้าวขึ้น

นะจ๊ะ อะบรรยากาศในการเกี่ยวข้าวแน่นอนฮะ

เพราะใครต่อใครต่างก็รำไป

แต่ละคนเขาได้มาเจอหน้ากันเดี๋ยวนี้เขาแบบว่ายังไงล่ะยุคนี้สมัยนี้
มักจะมีรถเกี่ยวข้าวทำเองเกี่ยวเองสบายใจ
ไม่ได้พูดคุยกับใครมันก็ห่างเหิน

แต่พอได้มารวมตัวกันเกี่ยวข้าวกันเป็นหมู่คณะแบบนี้
ได้เจอหน้าตาได้พูดคุยกัน
มันสร้างความรักสมัครสมาธิสามัคคีกันในชุมชนครับ
ดีเหมือนกันเนาะเป็นการกระชับมิตรอย่างนี้นะ
เออกระชับมิตร ฟังแล้วดี ใช่ไหม
เออดีค่ะก็เป็นประเพณีที่ทำกันมานานนะ
ปัจจุบันยังคงมีอยู่เราก็ชื่นใจนะคะ